ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
ร้องได้ ขอเสียงปรบมือกับคุณสรพงษ์หน่อยครับ สุดยอด

ต้องเรียกไปโชว์แถวบ้านแถวงานเท่านั้น
เดี๋ยวพอโชว์เสร็จปุ๊บเมื่อกี้มีคนโทรมาเลยอะ
โทรมาให้ ติดต่ออยากให้ไปโชว์ฉลองสี่แยกไฟแดงนะแถวระยอง จริงๆ ไปยืนแทนไฟ
ใช่ก็ดูจากชุดสิครับแวบมาก
อยู่กับเรามาหลายสัปดาห์มากก็ขอบคุณมากที่ขึ้นมาแล้วมีโชว์ดีมาให้เราดูเนาะพี่สรพงศ์เนาะ
ใครจะติดต่องานก็ติดต่อผ่านได้เลยนะคะโทรไปที่วัดดอนนะหาสัปเหร่อแล้วก็

ครับผม จุดทูบสี่ห้าดอกได้แกก็มา

มาถึงการแข่งขันของเรากันเลยดีกว่านะครับร้องได้ให้ล้านคุณสรพงศ์
เราจะมาเริ่มกันที่เพลงที่หนึ่ง
เพลงที่หนึ่งนี่มูลค่าสามพันบาท
อินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
โอ้ย ต้องบอกเลยดนตรีเก่ามาก

เป็นไงฮะ

เคยได้ยิน เคยได้ยินเคยร้องไหมล่ะ

เขาก็ได้ไปหลายแสนเพราะว่าเขาร้องเพลงได้ทุกแนว

มูลค่า สามพัน บาทนะครับคุณสุรพงศ์
ตกลงใจว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ
เล่นครับ

แน่นอนต้องเล่นแน่นะครับ

ทั้งหกแผ่นป้ายรอช่วยคุณสรพงศ์อยู่แล้วนะครับ
ตกลงว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
เพลงนี้คุ้นหูบ้างไหมคะ
ถ้ารู้จักชื่อเพลงอย่ารอช้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นเกมกับพวกเราเลยค่ะ
คุณสรพงศ์ขอให้โชคดีนะครับ
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งมูลค่า สามพัน บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ

ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย
เห็นซากคันไทยแล้วเศร้า
เห็นนาที่ร้างนั้นมีแต่ฟางแทนรวงข้าว
เห็นเขียวที่เกี่ยวเหน็บติดเสา
เล่นเอาใจเรา สะท้อน
ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถทำ
สองมือข้าเคยหวานดำฤดูฝนพลำหน้าก่อ
แต่มาปีนี้หรือดีข้าแสนจะสะท้อน
เพราะมาไรผู้กอดเคียงมอนทิ้งให้เรานอน ระกำ
กรรมการใจร้ายน่าจะปล่อยให้ร้องอีกสักท่อนสองท่อนกำลังเพลินเลย

อยู่ในทุ่งบางกะปิเลยอะพี่ขวัญกำลังแบบว่าก ใช่ ลิ่นนาหอมอบอวน
ร้องได้ไพเราะเพาะพริ้งแล้วก็ถอดสำเนียงของเจ้าของเพลงมาเลย

มีความตื่นเต้นครับแต่ว่าแต่ว่าก็ร้องได้
ร้องได้ครับ ร้องได้ยังไม่ถึงท่อนแยกด้วยซ้ำเนี่ย
ถึงท่อนแยกแต่ไม่รู้ว่าจะผิดหรือเปล่า

คุณสรพงศ์เรื่องตื่นเต้นเป็นเรื่องปกติค่ะ
ถ้าหลับเต้นเนี่ยนะคะผิดปกติ
เนี่ยตื่นแล้วเราถึงเต้นได้แต่ถ้าเราหลับเนี่ยเราเต้นผิดปกตินะ

เพลงแรกของคุณสรพงศ์เขาจะผ่านไปได้หรือไม่
เพลงที่หนึ่งมูลค่าสามพันบาท
คุณสรพงศ์ร้อง ได้หรือร้องผิดครับ
ได้
ได้
ได้ไหม

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า สามพัน บาท
คุณสรพงษ์ร้อง ได้ ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ยินดียินดีค่ะรับแล้วค่ะ สามพัน

ถ้าคุณสรพงศ์อยากหยุดหยุดได้เลยค่ะ
ครับคุณสรพงศ์จะรับ

ความสั่นว่าเสียงออกตรงไหน ออกนี่รัก มาก่อนคลายไอ้ทุย และเพลงที่สองครับคุณสรพงษ์ร้อง ร้องได้